เรื่องนี้ค่ะที่นครราชศรีมาเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุต้องใช้คำว่าโหดเยี่ยมจริง
ไปก่อเหตุนะคะฆ่าสองศพด้วยกันศพแรกค่ะไปเอามีดแทงเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
แล้วต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทงเพราะแทงเข้าไปยี่สิบสามแผล อีกหกชั่วโมงถัดมาไปฆ่าอดีตภรรยาก็กระหน่ำแทงไปอีกยี่สิบแผล จับตัวได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคือยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเนี้ยคืออะไร โอ้โห อ่า
แล้วดูพฤติกรรมการก่อเหตุของเขานะคะ คนก่อเหตุชื่อว่านายสุขสรรค์ลังสูงเนินอายุสี่สิบหก
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา คนนี้ค่ะนี่คือคนก่อเหตุค่ะ
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นประมาณตีสองค่ะในพื้นที่หมู่สี่ นี่นะคะ
ตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชศรีมาตอนตีสองเนี่ยไปแทงเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
ครับ สภาพศพคือนอนหงายใส่กางเกงขายาวสีน้ำตาลไม่ใส่เสื้อ
ถูกแทงในยี่สิบสามแผลแล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวประมาณเก้านิ้ว
เลือดตกอยู่ญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าคนร้ายก็คือนายสุขสรรค์คนนี้
ก่อนเกิดเหตุนายสุขสรรค์มาที่บ้านมาคุยปัญหาส่วนตัวแล้วก็ทะเลาะกัน
นายสุขสรรค์ก็ชักมีดไล่แทงเลยคือเด็กพยายามวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
เรียกคนในบ้านให้ช่วยญาติก็วิ่งออกมาแย่งมีดพยายามจะช่วย
แต่สู้แรงของตัวนายสุขสรรค์คนก่อเหตุไม่ไหว
สุดท้ายนายสุขสรรค์ฉุดกระชากตัวเด็กค่ะฉีกเสื้อเด็กจนขาด
หน่ำแทงไปยี่สิบสามแผลคุณผู้ชมแล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์
เป็นรถจักรยานยนต์ของญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะครับ
แล้วก็หนีไปเลยตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
รู้ว่าคนร้ายชอบพออยู่กับผู้เสียชีวิต
คาดว่าปมเหตุน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงเนี่ยนะคะ
ช่วงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะตำรวจสพเทพรักษ์
จังหวัดนครราชศรีมาได้รับแจ้งนะคะ
ว่าบนถนนสาธารณะท้ายหมู่บ้านวังยายทองหมู่หนึ่ง
ตำบลวังยายทองอำเภอเทพารักษ์
ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ริมถนน
ห่างจากรถไปประมาณสองเมตรก็มีกองเลือดหนึ่งกอง
ใกล้กันมีมีดปลายแหลมยาวประมาณเก้านิ้วสองเล่ม
สภาพคือมีดโค้งงอแล้วอะค่ะแล้วก็มีหมวกไม้พรมหนึ่งใบ
ตรงจุดนี้ พบนางสาววิพาพักมีชำนาญอายุสามสิบปี
อยู่บ้านเลขที่สามหกแปดหมู่ห้าอำเภอเทพรักษ์เนี่ยแหละค่ะ
ถูกแทงยี่สิบกว่าแผลญาตินำส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
เสียชีวิตนะคะเนี่ยค่ะสองศพ
จากการสอบสวนค่ะก็คือขณะที่ นางสาววิพาพักเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน กำลังจะไปบ้านญาติ

มาถึงจุดเกิดเหตุไปเจอนายสุขสรรค์
อดีตสามี ขี่รถมาเอาเท้าถีบรถจักรยานยนต์ของนางวิภาพักอะ
แล้วนายสุขสรรค์ก็เอามีดที่พกมากระหน่ำแทง
แล้วก็ขี่รถของผู้ตายหนีไปค่ะ
อดีตกำนันตำบลวังยายทองในเที่ยงจิตกระโทกอายุหกสิบห้าปี
เล่าให้ฟังว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
คือหลานชายหลานชายของในเที่ยงเห็นเหตุการณ์
แล้วคนร้ายชักมีดขู่บอกว่าไม่ให้ยุ่ง
พี่เขยของผู้เสียชีวิตค่ะนายบุญยิ่งจิตโคตรกรวกอายุ สี่สิบเจ็ดปี
บอกกับทีมข่าวของเราว่าตัวผู้ตายอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับนายสุขสรรค์
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งอายุแค่สามขวบ
นายสุขสรรค์เป็นคนขี้เกียจไม่ชอบทำงานไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน
ชอบกลับไปบ้านที่อำเภอเมืองสองสามเดือน
แล้วก็กลับมาหาผู้ตายสองสามเดือนไปไปมาแบบนี้ค่ะ
ผู้ตายบอกเลิกแล้วก็ไล่ออกจากบ้านไป
ปีกว่าแล้วนะคะผู้ตายเองก็มีสามีใหม่
เป็นนักวาดภาพขายทางอินเทอร์เน็ต
ก็เลยไม่คาดคิดค่ะว่าทำไมอยู่ดีนายสุขสรรค์ถึงกลับมาก่อเหตุ
อดีตภรรยาอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
แล้วก็เพิ่งรู้มาว่าก่อนฆ่าน้องสาวตัวเองเนี่ยนะ
นางสาววิพาพรรคเนี่ยนะก็ไปฆ่าเด็กอายุสิบสี่ปีมาแล้ว
เด็กผู้หญิงอืมตำรวจสพเมืองนครราชศรีมากำลังไล่ล่าตัว
นายสุขสรรค์น่ะนะคะ ซึ่งระยะทางจากจุดแรกไปจุดที่สอง
ระหว่างที่เกิดเหตุที่แรกกับเหตุที่สองเนี่ยนะเก้าสิบกิโลโอ้โหก็ไล่ล่าตัวนะ
สุดท้ายเนี่ยช่วงเย็นค่ะประมาณสักหกโมงเย็น
ตำรวจสายสืบสพเมืองนครราชศรีมา
ร่วมกับตำรวจชุดสายสืบสพเทพรักษ์และสพด่านขุนทศครับ
จับตัวนายสุขสรรค์ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะไปจับได้ที่กระท่อมกลางไร่ นี่ฮะ
ที่หมู่สองอำเภอด่านขุนทศ แล้วก็มีรถจักรยานยนต์
ผู้ที่ถูกแทงคนที่สองอะอืมเนี่ยไม่มีการต่อสู้อะไรกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ตอนจับก็ไม่มีอาวุธติดตัวด้วยครับมียาคาดว่าเป็นยาพิษค่ะ
เหมือนกับเตรียมที่จะกินยาพิษฆ่าตัวตายหนีความผิด
ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครราชศรีมาเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
ยังไม่ได้บอกตำรวจเลยว่าเออทำไมไปคลุ้มคลั่งฆ่าถึงสองศพอะ
ก็ต้องรอการสอบสวนสอบปากคำขยายผลต่อนะแต่ว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน